กลับมาในช่วงนี้ไปปฐุมธานีกันค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ
นายกอบจ และคณะนะคะของปทุมธานีเนี่ยลงไปพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจสอบ
หลังจากที่มีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงการรับเหมาจ้าง
ติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะนะเสาไฟฟ้าสาธารณะสองร้อยสิบต้น
คือเขาไปเช็คราคามาแล้วเฉลี่ยต้นละกว่าสี่หมื่นบาท
ก็มีการตั้งคำถามว่าราคาต้นละกว่าสี่หมื่นบาทเนี่ย

นี่ค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้นะคะเสาไฟสองร้อยสิบต้น
ที่มีการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยที่ถนนเรียบคลองสามสิบสามที่ปฐุมธานี
หลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตโดยสำนักข่าวอิสราบอกว่า
ติดตั้งไฟฟ้าเสาไฟฟ้าสาธารณะสองร้อยสิบต้นงบประมาณสูงถึงเก้าล้านหนึ่งแสนบาท
เฉลี่ยแล้วตกต้นละ สี่หมื่นสามพัน บาท
แล้วตรงจุดที่สร้างเนี่ย บางช่วงก็มีคนอยู่บางช่วงไม่มีบ้านคนเลย

เรื่องนี้นะคะก็มีการตรวจสอบเมื่อประชาชนตั้งคำถาม
แล้วนายเสวกประเสริฐศุกร์รองนายกอบจ.
ที่รับผิดชอบงานด้านกองช่างชี้แจงบอกว่า
ความจริงแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่มีการนำเสนอข่าว
จะคิดแบบเอางบประมาณเก้าล้านหนึ่งแสนบาทตั้ง
แล้วหารสองร้อยสิบต้นอันนี้ไม่ได้
เพราะว่าการติดตั้งเสาไฟฟ้ามันมีองค์ประกอบอื่นด้วย

ราคาเสาไฟชุดซิงค์หนึ่งต้นราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
แล้วก็ต้องรวมหม้อแปลงไฟฟ้าราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจำนวนสามหม้อ
และสายไฟฟ้าที่วางลอดท่อตลอดแนวรวมราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อต้น
ไม่ใช่ราคาสี่หมื่นกว่าบาทอย่างที่เป็นข่าว
เรื่องนี้นายอนันต์รุ่งแสงนายกอบตสาราครุ
บอกว่าถนนเรียบคลองสามสิบสามเส้นนี้ระยะทางเจ็ดกิโลเมตร
ไม่เคยมีไฟส่องสว่างแล้วก็มักจะมีมิจฉาชีพ

อบตก็เลยทำแผนของงบประมาณเพื่อทำเสาไฟฟ้าส่องสว่างขึ้นมา
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ